หลังจากที่เราขอให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามา

เรายังคงรับข้อความนี้กันอยู่นะคะ
เพื่อช่วยให้คนอื่นได้มีโอกาสตรวจสอบด้วยนะคะ

จับกลุ่มผู้ต้องหาคดีปลอมลอตเตอรี่ได้นะคะ
วิธีการของเขาคือตัดตัวเลข
แต่งตัวเลขในลอตเตอรี่จริงที่เขาซื้อมา
คือไม่ได้ปลอมแค่ตัวเลขนะก่อนหน้านี้ได้ข่าวปลอมตัว
ผู้ต้องหาชื่อวนายสิริวัตรบินรวดเร็ว
แต่บินไม่ได้แล้วตอนนี้
ถูกตำรวจจับกลุ่มแล้วนะคะเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ผู้ต้องหาตามไหมจับสารจังหวัดสมุทรปราการ
ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกสอง นะคะ
และผู้ต้องหาตามหมายจับสารอุดรธานีลงวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อย
ข้อหาปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์และช่อกงทรัพย์
ตำรวจกองปราบรามนำตัวไปแถลงข่าว

พลตำรวจตรีจิรภพภูริเดชผู้บังคับผู้บังคับการกองบังคับการปราบปราม
บอกว่าก่อนหน้าที่เจ้าหน้าที่สำนักงานสลากกิน
แบ่งรัฐบาลเขามีการตรวจสอบพบว่ามีพ่อค้าแม่ค้า
ที่รับซื้อรางวัลลอตเตอรี่เอาลอตเตอรี่
มาขึ้นรางวัลที่กองสลากอีกที
แล้วกองสลากไปตรวจสอบพบว่า
สลากที่บรรดายี่ปั๊วเอามาขึ้นรางวัลเนี่ย

ที่มีการแก้ไขตัวเลขให้ตรงกับรางวัลแต่ละงวด

เพราะมันจะเป็นการผิดสังเกต
แต่ก็ใกล้เคียงมากรางวัลที่สองที่สาม
เลขท้ายสองตัวอะไรก็ว่ากันไป
กองสลากก็เลยแนะนำให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้า

ไปแจ้งความกับตำรวจในท้องที่ก่อนนะ
แล้วก็ประสานให้กองปราบรามเข้าสืบสวนต่อไปค่ะ
นอกจากนี้พ่อค้าแม่ค้าสลากหลายพื้นที่ทั่วประเทศ
เขาก็ร้องเรียนเข้ามาเหมือนกันนะคะ
ระบุข้อมูลชายผู้ต้องสงสัยเอาสลากที่ถูกแก้ไขตัวเลข
และพ่อค้าแม่ค้าเองก็ส่งข้อมูลและรูปภาพผู้ต้องสงสัย
ให้ตำรวจช่วยตามสืบให้ด้วยเพราะเขาบอกว่าได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก
กองปราบทำคดีลอตเตอรี่เยอะช่วงนี้ชินละ ค่ะค่ะ
สบายแล้วเนี่ยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามร้องเรียนก็ต้องทำกันต่อนะคะ
สำหรับคดีนี้กองปราบพอได้รับเรื่องแล้วจัดชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
ไปติดตามหาเบาะแสจนทราบว่าผู้ต้องหาที่ชื่อว่านายสิริวัตร
กำลังเดินทางด้วยรถไฟจากสุรินทร์ไปกรุงเทพ
ประสานตำรวจรถไฟเข้าไปตรวจสอบจับกลุ่มตัวได้บนรถไฟเลยค่ะ
เอาตัวมาสอบสวนเขาให้การแบบนี้บอกว่า
กลุ่มของเขาเนี่ยทำกันหลายคนแบ่งหน้าที่กันทำ
ลักษณะคือเป็นขบวนการเลยเป็นผู้จัดซื้อบ้าง
เป็นคนปลอมแปลงบ้างเป็นคนไปขึ้นเงินบ้าง
ทำแบบนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คือ สอง ปีผ่านมาแล้ว
วิธีการซื้อสลากจริงเอามาแบบคือซื้อเยอะมากเป็นหลายร้อยใบ
ไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่สองรางวัลที่สามหรือเลขท้ายกับยี่ปั๊ว
และคนชะลาที่มีการติดป้ายหน้าร้านไว้ว่ารับซื้อรางวัล
นอกจากนี้เขาก็จะสังเกตด้วยนะว่าร้านนั้นถ้าไม่มีเครื่องตรวจบาร์โค้ด
เขาก็จะเอาไปขึ้นเงินนะคะ
ส่วนตัวเขาเองนายสิริวัฒน์มีหน้าที่นำสลากปลอมไปขายในพื้นที่อุดรธานีและสมุทรปราการค่ะ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบความเสียหายแล้วนะคะ
ทั้งหมดจากการที่พ่อค้าแม่ค้าร้องเรียนมามูลค่านับล้านบาท
ซึ่งกลุ่มผู้ต้องหาเริ่มลองผิดลองถูกมานานพอสมควรจากการสอบสวน
ด้านนายชูชาติมั่นครองธรรมผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกล่าวเพิ่มเติมนะคะ
ได้ตรงกับตัวเลขที่ปลอมขึ้นบนสลากที่ถูกรางวัล
คือเขายอมรับเลยว่ามันทำได้ถูกต้องจริง
เพราะว่าปัจจุบันการปลอมสลากมีการพัฒนาขึ้นมาก
ทุกอย่างพัฒนาแล้วการปลอมรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะต้องพัฒนาตามไปด้วยเนี่ยนะคะ
ว่าแสดงเป็นสีส้มสะท้อนแสง
คือจะต้องให้เห็นเป็นเส้นพาดผ่านบนตัวเลขหกตัวหรือไม่
ถ้ามีแสดงว่าเป็นของจริง

หากมีรอยต่อไม่เสมอกัน

ถ้ามันไม่เสมอกันสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเป็นของปลอม
แต่ก่อนอื่นจะต้องมีตัวแบ็คไลท์ก่อนนะที่จะตรวจเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้ให้ถ่ายรูปและคลิปพร้อมทั้งถ่าย
เอามาขึ้นรางวัลขึ้นเงินทุกครั้ง
เพื่อป้องกันเหตุการณ์ปลอมแปลงนี้ด้วยค่ะ

ที่ต้องไปขึ้นรางวัลแหละคือคนซื้ออย่างเราคงไม่มีใครมานั่งผลิตสลากปลอมมาขายอะนะ
ค่ะอ้าวฟังเสียงเพิ่มเติมนะคะ จากผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานสลากค่ะ ค่ะ
ท้อนแสงขึ้นมาใช่ไหมในส่วนต่างๆ anti copy แล้วก็ตัวเขาเรียกฝึก anti copy ก็คือเห็นตรงกลางจะมีสีส้มๆสะท้อนแสงอะอันนี้ก็คือถ้าไปถ่าย
สารซ้ำเนี่ย มีสองเหตุคือหนึ่งไม่ติดสอง
ตัวที่ถูกถ่ายมามันจะเป็นสีน้ำตาลดำๆไม่สามารถ
สีส้มสะท้อนแสงได้ อันนี้เป็นหนึ่งพิเศษของเรา ตัวลายน้ำที่พาดผ่านตัวเส้นพาดผ่านตัวเลขอะ ก็จะเป็นสีที่มันเอ่อของเราสมมติสีชมพูเนี่ยเวลาส่องไปไกลเนี่ยมันจะเห็นเป็นสีเหลืองสะท้อนขึ้นมา ก็ดูความต่อเนื่องของเส้นได้ส่วนหนึ่งนะครับ ก็ก็อาจจะต้องใช้ความละเอียดนิดหนึ่งนะฮะดูว่ามันเนียบไม่เนียบ
เบื้องต้นขบวนการนี้เนี่ยนะคะได้ตัวนายสิริวัตรคนเดียว
พนักงานสอบสวนก็ควบคุมตัวนะคะไปดำเนินคดีต่อ
ก็คือพื้นที่สพสำโรงใต้นั่นเองนะคะ
และหลังจากนี้ไปก็จะขยายผลหากลุ่มผู้ร่วมขบวนการค่ะ